พลอยจะพาคุณผู้ชมแล้วก็คุณสองคนไปทำบุญ
กับสองหนุ่มสุดหล่อจากคณะลิเก
เทพบุตรสุดที่รักน้องแน็กกับน้องโน่
แล้วการไปเจอน้องในครั้งนี้เนี่ย
น้องบอกว่าจะไม่พาไปทำบุญถ้าพลอยไม่ร้องลิเก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้เห็นพลอยร้องริเกอีกแล้วค่ะ

สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐ
ร้องลิเกค่ะร้องลิเกแน่นอนค่ะว่าวันนี้พลอยมีนัด
กับสองหนุ่มลิเกสุดหล่อเทพบุตรสุดที่รัก
ถึงเวลานัดแล้วนะน้องอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนอะ เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนแก่ร้องอะไรอยู่

เมื่อกี้นี่ได้ยินพี่พลอยร้องผมว่าพูดดีกว่าไหมพี่ เดี๋ยวก่อนแล้วใจคอ
จะให้เรายืนคุยกันแบบนี้อ๋อมันไกลไปไหมอะ งั้นพี่พลอยกระโดดขึ้นมาข้างบนได้ไหมพี่ เอางั้นอย่าผมโดดลงไปเองแล้วพี่เอางั้นอย่าผมโดดลงไปเองแล้วพี่ เดินลงเดินลงเดี๋ยวไปหาพี่พลอยไป เดี๋ยวลงไปหาลงไปหา โอเคโอเค เป็นยังไง คือคือแค่เริ่มต้นเนี่ย ยังไงจะ กันแล้วอะ
ก็โดนความยียวนกวนประสาทของน้องนิด
คลับของคู่นี้นะโดยเฉพาะแน็กกี้จะเห็นเลยว่าทุกวันพระเนี่ยน้อง
จะต้องนุ่งขาวห่มขาว เขาเป็นสายบุญ
ใช่แล้วพอนุ่งขาวห่มขาวเสร็จปุ๊บไปตลาดค่ะ
ไปซื้อของมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน
ไปตลาดแบบนี้หลังจากนั้นน้องก็จะไปวัดต่อ

มีโอกาสได้ไปทำบุญกับน้องใช่ไหม
ก็เริ่มจากนี่เลยค่ะไปตลาดไปทักทายคุณป้า
คุณป้าขายดอกไม้รู้งานมากจ้ะ
พอเห็นกล้องปุ๊บบอกแน็กเลยว่าแน็ก
แน็กร้องลิเกให้ป้าฟังหน่อย
คะที่นี่เขาแต่งตัวสีเหมือนกันเลยนะ
อันนี้ไม่ใช่แม่ค้าพอหลังจากที่พลอยไปตลาดเสร็จเนี่ย
พลอยก็ไปนี่ต่อเลยจ้ะไปให้อาหารน้องลิงคุณผู้ชมค่ะ
ที่วัดไก่มีลิง

คือน้องลิงที่นี่เนี่ยนะเขาน่ารักน่าเอ็นดูอย่างที่เชอรี่บอกเลย
คือไม่ดุบางที่เนี่ยจะเจอลิงดุแต่ที่นี่เขาเป็นระเบียบเรียบร้อย
อ่าซึ่งน้องแน็กกับน้องโน่บอกว่า
ที่ต้องมาทำบุญกับลิงเนี่ยเป็นเพราะว่าส่วนตัวเลย
เชื่อแล้วก็ชื่นชอบลิงคือมีความเชื่อว่าลิงเนี่ยนะ
เป็นสัตว์ที่ว่องวัยฉลาด
ผลบุญนี้ก็อาจจะส่งให้เราเนี่ยมีงานเข้ามาแบบว่องวัย
และผลบุญนี้ก็อาจจะทำให้เรามีความฉลาดหลักแหลมอะไรแบบนี้
และระหว่างที่ให้อาหารลิงพลอยหันไปเห็นคุณผู้ชมเห็นน้องแน็กไหม

เครื่องลางของขังเต็มไปหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะพญาแมลงผู้อันนี้พลอยก็มีบูชาไว้เหมือนกัน
เป็นสัตว์ทางภาคเหนือไงเราก็เลยมีไว้บูชา

ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่น้องบูชาก็คือ

ซึ่งเขาบอกนะว่าถ้าใครบูชาไม่ถูกวิธีไม่ถูกหลักเกณฑ์

เป็นเพราะผมน่ารักอยู่แล้วด้วย แล้วอันนี้ หลายหลาย

เสือเนี่ยเป็นสัตว์ที่สันโดษ
แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวแล้วก็มีอำนาจมีฤทธเดช
เชื่อไหมว่าการบูชาเขี้ยวเสือเนี่ยไม่ใช่ว่าเราแบบอยู่ดีนึกจะบูชาก็บูชาได้
คือมีความเชื่อว่าถ้าหากว่าเราไม่ดูแลเขาเขาก็จะกัดกินตัวเรา
ทุกๆครั้งที่เวลาผมบูชาเนี่ยผมจะต้องบอกตลอดเลยว่า
พ่อขอให้อย่ามากัดกินตัวเรานะและ เสือเนี่ยเป็นเสือป่า อ่า
คือถ้าเกิดเป็นความเชื่อเนี่ยดวงวิญญาณของสัตว์ที่เขากินแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งอะ อืม
ก็จะ จะอยู่ใน สิ่งสถิตอยู่ นี้ และนี่ก็คือเป็นเสือป่าครับ อยู่ในสิ่งสถิตใน เขี้ยว
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะและวิธีบูชาเขี้ยว
อันนี้คือส่องส่องให้รู้ว่าถ้าเป็นเป็นเสือป่าเสือที่ไม่ใช่เสือเลี้ยงอะ
เขี้ยวเขาเนี่ยจะโปร่ง คือเวลาส่องไฟไปเนี่ยมันจะทะลุเลย อ๋ อโอ้นี่เขาพิสูจน์ให้ดูเลย
ประมาณนี้แล้ววิธีการบูชาเขี้ยวเสือของน้องแน็กก็คือ
ทุกวันพระนะน้องจะต้องนำเอาเนื้อหมูสดเนี่ยมาวางถวายเขี้ยวเสือค่ะ
นี่ค่ะอันนี้ครึ่งวันเช้านะคุณผู้ชมค่ะ
ดึงพลังกันไปหมดแล้วหลังจากให้อาหารลิงเสร็จ
เราก็กลับไปที่บ้านของทั้งแน็กและโน่
เพื่อไปจัดเตรียมของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในบ้านนะคะ
ซึ่งในโอกาสนี้ดิฉันก็ได้เจอกับคุณแม่ของน้องแน็กกับน้องโน่ด้วย

แล้ว ค่ะคุณแม่เนี่ยได้เล่าวีรกรรมของทั้งคู่ให้พลอย ค่ะ
ฟังโดยเฉพาะวีรกรรมของน้องแน็กวีรกรรมเรื่องอะไรที่เด็ดสุดรู้ไหม

เรื่องปากปากดีปากดีคุณแม่บอกเอาไว้แบบนี้นะคะ
คือคุณแม่เล่าย้อนกลับไปว่าด้วยความที่บ้านเมื่อก่อนมันยากจน
ตอนนั้นเนี่ยน้องแน็กก็เด็กอยู่นะอายุประมาณสิบห้านี่แหละ
ขับรถผ่านช้างสามเสียนแล้วก็ได้ลั่นวาจาบอกกับท่านไปว่า
สาธุขอให้ลูกเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด
ถ้าลูกมีโชคมีลาบมีเงินมีทองลูกจะขอแลกด้วยชีวิต

แรง
เพราะผมรู้สึกว่าบ้านเราแรงแค้นครับยากจนลำบาก
แล้วก็บอกว่าสาธุถ้าเกิดผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะผมจะชีวิตผมถวายท่าน

หลายคนจะสงสัยว่าทำไมน้องแน็กปากแดงเขาเคี้ยวหมากอยู่นะ

คือเมื่อก่อนเนี่ยน้องยากจนก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
แต่ทุกวันนี้ค่ะคุณแม่บอกเลย
ไม่เคยให้แน็กซื้อลอตเตอรี่เลยจ้ะ
คือถามว่าอยากจะไปถอนคำพูดไหม

คือไม่รู้ว่าถ้าไปถอนแล้วท่านจะยกโทษให้หรือเปล่า

ตาแน็กตาแน็กไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่
ห้ามซื้อโดยเด็ดขาด

ทั้งคู่เนี่ยก็พาพลอยมาถวาย
ของมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน

ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะชวนพลอย
มาร่วมพิธีลงหน้าทองโดยอาจารย์เคนเดอะคอมเมเดียน ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง
สิ่งเลยนะที่ทั้งคู่เนี่ยทำอยู่เป็นประจำเรียกง่ายว่าเติมของอะ
เติมของให้ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเติมของให้มีความ
สิริมงคลใดก็ว่าไป คือระหว่างที่ลงหน้าทองเนี่ยเอาจริงนะ
พลอยตื่นเต้นมากกว่านั้นด้วยความที่ว่าไม่เคยทำพิธีอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
แต่เขาบอกว่าการที่เราลงพิธีหน้าทองแบบเนี้ยจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย
พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่คนเมตตามีแต่คนรักแต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวเราเองก็ต้อง
คิดดีทำดีด้วยเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะแปะที่ลิ้นด้วยอันนี้ แปะที่ลิ้นด้วย
ก็ตกใจเหมือนกันนะแต่พอเราลงพิธีแบบนี้ลงไปแล้วเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าเออชีวิตเรามันก็มีแต่สิ่งดีนะเพื่อนเองก็รัก
พี่เองก็รักหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าหลังจากเนี้ย
พลอยเชื่อแน่ว่าชีวิตพลอยเนี่ยจะต้องมีแต่สิ่งดีเพราะพลอยเนี่ยคิดดีทำดี
พูดดีค่ะ ใช่แต่วันนั้นพลอยไม่ได้ลงคนเดียวนะ สาธุนะคะ
แน็กน้องโน่เองเขาก็ลงเหมือนกันซึ่งน้องเนี่ยบอกว่าน้องลงพิธีแบบ
เป็นประจำเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรเพียงแต่เขามีข้อห้ามอยู่
อย่างหนึ่งก็คือห้ามถุยน้ำลายลงชักโครก แค่นั้นเลยนอกนั้นก็ไม่มีอะไร
ใช้ชีวิตได้ตามปกติ อันนี้ก็ดูเอาไว้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ